เรื่องการหาสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าของร้านเวดดิ้ง
ที่ไปเสียชีวิตอยู่ในรถที่จังหวัดตรังนะครับ
ในลักษณะที่มีกางเกงคลุมศีรษะอยู่
แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยมัดอยู่ที่คอนะครับ
ตอนนี้ได้มีการตรวจสอบแล้ว
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นการที่คนเสียชีวิตหัวใจวายเฉียบพลัน
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับญาติได้นำศพบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความอาลัย
แล้วก็ไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะ
จะก่อเหตุเพียงลำพังนะครับ
ความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายพาคินสอนารายอายุ สามสิบสอง ปี
หนุ่มเจ้าของร้านพาคินเวดดิ้ง
ซึ่งพบกลายเป็นศพขึ้นอืดคารถเก๋ง
ตำรวจสพเมืองตรังได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
แล้วก็ทางโรงพยาบาลได้ส่งศพของนายพาคิน
กลับถึงบ้านเกิดที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับ
ญาติก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งนาท่ามกลางความอาลัยของญาติพี่น้อง และก็เพื่อนฝูงในกลุ่มเดียวกันครับ
ส่วนการชนะสูตรศพโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แล้วก็เตรียมตัดชิ้นส่วนอวัยวะส่งต่อสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าจะทราบผลภายในสัปดาห์หน้านะครับ
แต่ว่าทางญาติเองทางเพื่อนเองยังติดใจสงสัย
เพราะว่ารักษณะการเสียชีวิตมีความแปลกนะครับ
นอกจากจะเสียชีวิตในลักษณะเปลือยแล้วอย่างที่บอกไป
มีทั้งกางเกงคลุมศีรษะมีทั้งเข็มขัดนิรภัยรัดคอ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่งข้างหลังอีกนะ
ซึ่งจริงเขาเป็นเจ้าของรถน่าจะถ้าเป็นอะไรก็เป็นที่นั่งคนขับนะครับ
เชื่อว่าผู้ต้องหาที่ตำรวจจับกลุ่มมาได้
ไม่ได้ลงมือก่อเหตุเพียงลำพัง
แต่มีผู้ร่วมขบวนการอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คน
และยืนยันว่าผู้ตายมีทรัพย์สินเป็นเงินสดติดตัวในวันนั้น
ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท แล้วก็ยังมีทองรูปภัณฑ์ด้วยครับ
ไม่มั่นใจแต่ว่าเรื่องทำคนเดียวผมไม่มั่นใจ หลังจากนี้ไปเราจะเรียกร้องให้ตำรวจต้องทำอะไรบ้างคะ ก็ ก็เรียกร้องให้หาคนผิดให้มาแล้วลงโทษ
ไม่ได้ แล้วคนนี้ค่ะเชื่อไหมคะ ก็คิดว่าคงจะใช่เหมือนกัน คิดว่าคงจะใช่ต้องมีส่วนร่วมเพราะหลักฐานมันก็มัดตัวอยู่อย่างอย่าง อย่างทรัพย์สินที่เขาเอาไป เจอกับผู้ตายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะคะ ผมเองครับ ไม่ได้เจอมันนานแล้วแต่ว่าคุยกันทางเฟซ นี่ก็พี่ชายบอกไม่เชื่อนะฮะว่าผู้ต้องสงสัยที่
ถูกควบคุมตัวน่าจะมีคนเดียวน่าจะมีอย่างน้อย๑๒คน
ส่วนคนนี้คือพี่สาวนะครับของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าไม่เชื่อเหมือนกัน
ว่าคนร้ายจะมีแค่คนเดียวแต่เชื่อว่าคนร้ายที่ตำรวจจับมาได้เนี่ย
ไม่ผิดตัวแน่เพราะทรัพย์สินของกลางอยู่ที่คนร้ายคนนี้
คาดว่าน่าจะมีคนร้ายประมาณสามคนนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตำรวจเนี่ย
ไป ได้พบภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดนี้เป็นกล้องในสนามกีฬาเทศบาลทุ่งแจ้งในอำเภอเมืองตรัง
คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กล้องวงจรปิดตัวที่ สาม บันทึกภาพรถเก๋งซูซูกิสีขาว
ขับมาจากถนนท่ากลาง ซึ่งถนนท่ากลางนี่เป็นถนนซึ่งอยู่ด้านหน้าสนามกีฬาทุ่งแจ้งนะคะ
จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามกีฬาตรงยิมเนเซียม
กล้องวงจรปิดตัวที่ สาม บันทึกภาพรถยนต์คันนี้ไว้ได้ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที ยี่สิบ วินาทีก็คือประมาณ สาม ทุ่มกว่าๆ
รถคันนี้ขับผ่านกล้องไปค่ะโดยไปขับสวนกับรถยนต์โตโยต้าสีขาว
วิ่งมาจากสนามเทนนิสแล้วก็เลี้ยวขวาจอดใกล้กับยิมเนเซียมซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
รถสรุปรถคันนี้มาจอดใกล้กัน เออเนี่ยจับภาพรถไว้ได้นะฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองตรัง
เปิดเผยนะครับว่าหลังการสืบสวนสอบสวนทำให้ทราบว่าใครติดต่อกับผู้ตายบ้าง
ได้ผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคนและแจ้งข้อหาไปแล้วก็คือ
นายพีรพัฒน์เพชรพรมอายุ ยี่สิบหก ปี ในข้อหาลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรนะครับ
เนื่องจากมีพยานหลักฐานในเบื้องต้นก็คือเรื่องของทรัพย์สินต่าง
ตำรวจรอผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพถึงสาเหตุการ
เสียชีวิตที่แท้จริงว่าเกิดจากเหตุใด
ก็บอกแล้วว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แต่ว่าต้องดูเรื่องของผลการตรวจสอบการตัดชิ้นเนื้อส่งสถาบันนิติเวชอีกนะ นะครับ ใช่ค่ะ
ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตจะเกิดจากการกระทำของนายพีรพัฒน์
ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว

ซึ่งนายพิรพัฒน์รับสาภาพนะครับว่าในวันเกิดเหตุ
เดินทางไปอยู่กับผู้ตายจริงแล้วก็ได้มีการร่วมเพศกันจริง
โดยผู้ต้องหาคือนายพีรพัฒน์เป็นฝ่ายรับ
ส่วนผู้ตายนายพาคินเป็นฝ่ายรุก
ระหว่างร่วมเพศผู้ตายได้มีลักษณะอาการ
น้ำลายฟูมปากช็อกหมดสติ
ผู้ต้องหาจึงได้นำทรัพย์สินของผู้ตายไปขาย

ทรัพย์สินดังกล่าวนำมาประกอบในสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว

ในขณะที่พันธ์ตำรวจโทจรูลสังขารา

ก็ได้นำตัวนายพีรพัฒน์เพชรพรม

เพื่อลงลึกรายละเอียดของคดีอีกครั้ง

ถูกแจ้งข้อหาไปหนึ่งข้อหานะคุณ
นั่นก็คือข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
แต่เรื่องของการทำให้เสียชีวิตหรือไม่นั้น

ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มทันทีนะครับ